คุณผู้ชมครับ ข่าวต่อไปนี้เนี่ยคุณแม่อายุ ยี่สิบหก ปี

เพราะว่ามีลูกเนี่ยคือป่วยนะครับศีรษะโต
ศีรษะโตแล้วก็มีน้ำข้างในโพงสมองก็แน่นอนล่ะ
ศีรษะก็จะโตเพราะว่ามีน้ำคลั่งอยู่
ปรากฏว่ายังเป็นปากแหว่งเพดานโหวด้วย
อันนี้คนละกรณีกับเมื่อวานเลยนะ
แต่ว่าอันนี้ก็เกิดที่กำแพงเพชรเหมือนกัน
ไปดูก่อนที่จะช่วยเหลือกันครับ
คือคุณแม่กำลังดูแลลูกน้อยหกเดือนครับ

ศีรษะโตแล้วมีอาการผิดปกติอีกหลายอย่าง
แต่เธอก็นะครับยังมีกำลังใจที่จะดูแลสู้ชีวิตต่อไป

ผู้สื่อข่าวนะครับไปพบคุณแม่ท่านนี้คือนางสาว
จะรวยพรบวบขมอายุยี่สิบหกปี
เป็นคนปางศิลาทองกำแพงเพชรครับ
กำลังป้อนนมเมื่อกี้ป้อนนมน้องตรงอายุหกเดือน
โดยมีคุณยายเตือนตาบวบขมอายุสี่สิบหกปี
ช่วยดูแลหลานอย่างใกล้ชิด
คุณแม่เนี่ยนะครับเล่าบอกว่าตอนตั้งคันได้

อัลตราซาวน์ก็ได้เห็นได้รู้นะครับว่าลูกเนี่ยศีรษะ
โตผิดปกติคุณหมอก็ผ่าตัดออกมา
ผ่าตัดออกมาแล้วก็มาเจอความผิดปกติอีกหลายอย่างเลย
คุณผู้ชมลองคิดดูน้ำข้างในโพรงสมอง
ปากแหว่งเพดานโหวมือขวาผิดรูป
แล้วเท้าทั้งสองข้างเนี่ยมีนิ้วข้างละสองนิ้วเท่านั้น
ผลจากอาการน้ำข้างในโพรงสมอง
ทำให้ต้องระบายน้ำลงสู่ช่องท้อง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะพอลงสู่ช่องท้อง
มันก็ขับออกขับออกคราวนี้ก็ต้องใช้
ผ้าอ้อมสำเร็จรูปมากกว่าปกติสิครับ
แล้วก็ตอนนี้น้องยังมีอาการหิวมากกว่าปกติด้วย
ทำให้แม่มีภาระมากขึ้นในการดูแล
ทุกวันนี้เนี่ยแม่ก็เลิกรากับคุณพ่อไปแล้ว
แล้วก็ออกจากงานประจำที่กรุงเทพมหานคร
มีรายได้เล็กน้อยจากการขายอาหารตามสั่งในหมู่บ้านครับ
คุณแม่ของน้องตรงนะครับก็บอกว่า

เพราะตอนที่ผ่าคลอดออกมาบอกว่า
แม่คุณแม่เด็กผิดปกติเยอะขนาดนี้

แต่น้องก็สู้ครับทำให้แม่ก็ต้องสู้
แม่บอกว่าท้อไหมท้อแต่จะสู้จนลมหายใจสุดท้ายของแม่ครับ

สำหรับความช่วยเหลือนะครับมีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและบ้านพักเด็ก
เหล่ากาชาติกำแพงเพชรและหน่วยงานท้องถิ่นนะครับ
แต่ครอบครัวก็ยังกังวลนะครับเรื่องของ ที่ผมบอกไป
ผ้าอ้อมสำเร็จรูป ค่านมและอย่าลืมคุณผู้ชม อืม
คนที่ไม่มีตังค์เนี่ยยังไม่ต้องคิดถึงค่ารักษาหรอก
เอาค่าเดินทางไปหาหมอก่อนเนี่ยครับค่ารถแหละ

เลขที่บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว
มีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยครับ
นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่มีจิตศรัทธา
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง
แล้วเรื่องการบริจาคไปไม่ต้องห่วงนะ

มีคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ
คอยตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งครับ